วันนี้มีแม่ได้พาลูกสาววัยสิบหกปีคนหนึ่ง
เพื่อดำเนินคดีกับครูพระศึกษาในโรงเรียนย่านคลองเตย
ที่ไปข่มขืนลูกสาวในห้องเรียน

แต่ว่าเรื่องที่ได้ร้องเรียนไปนั้นไม่มีความคืบหน้า
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้และความคืบหน้าของคดีเป็นอย่างไร
ไปจอบประเด็นจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ

มาติดต่อขอคุยมาอะไรกับเราไหมฮะ?

เสียงของแม่เหยื่อวัย สิบหก ปีที่ถูกชายในอาชีพครูของโรงเรียนรัฐแห่งหนึ่งย่านคลองเตยข่มขืนเมื่อเดือนก่อน
ว่าลูกสาวของตัวเองต้องใช้เวลาในการปรับจิตใจระยะหนึ่ง
หลังถูกล่อลวงใช้กำลังข่มขืนกลางห้องเรียนในช่วงกลางดึก
ซึ่งตลอดเวลาเมื่อสามปีก่อน
ครูคนนี้ยังใช้กำลังบังคับขู่เข็นพยายามข่มขืนมาโดยตลอด
ชั่วของครูยังไม่จบเพียงแค่นี้
เขายังลวนลามเด็กนักเรียนอีกนับยี่สิบคน
ทั้งที่ทั้งหมดยังอยู่ในวัยเพียงสิบกว่าปีเท่านั้น
เขาก็ยังได้เห็นด้วยตัวเองว่าครูคนเดิมเนี่ย
ได้ทำอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศเพื่อนเขาคนอื่นอีก
โดยการที่กอดจูบรูปคลำจูบปากอะไรทำนองนี้นะฮะ
หลังจากที่เพื่อนคนอื่นถูกกระทำเหมือนกันนะครับ
ก็ได้รวมตัวกันไปแจ้งต่อคุณครูคุณครูในโรงเรียน
ปรากฏว่าคุณครูในโรงเรียนไม่เชื่อว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น

พฤติกรรมความชั่วร้ายของครูคนนี้
ยังถ่ายทอดไปสู่นักเรียนรุ่นต่อรุ่น
เด็กในโรงเรียนหลายต่อหลายคนจะรู้ดี
ว่าครูคนนี้พฤติกรรมเป็นแบบไหน
นำซ้ำเพื่อนครูยังเตือนนักเรียนหญิงในโรงเรียน
ว่าให้อยู่ห่างไกลจากตัวครูคนนี้อีกด้วย

อยู่แล้วทำอะไรบ้าง

กรรมลักษณะแบบนี้มาก่อน เคย เคย

อย่าเข้าใกล้ครูนั้นมาก
แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ครูคนนี้ทำกับเด็กที่เป็นนักเรียนของตัวเอง
แต่ที่ผ่านมาผู้ปกครองหลายคนเคยร้องเรียนผ่านหน่วยงานมาโดยตลอด
แต่สุดท้ายเรื่องราวเงียบหาย
ครูยังกลับมาสอนได้เหมือนเดิม
ผู้อำนวยการเขตคลองเตยบอกว่าไม่ได้นิ่งเฉย
พร้อมย้ายตัวครูคนนี้ออกจากโรงเรียนแล้ว
ก็ต้องเกิดถ้ามันเป็นพฤติกรรมที่ซ้ำซากแบบนี้เนาะมันก็จะเป็นอันตรายกับเด็กคนอื่นๆที่อยู่ซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถ้าผิดจริงนะคะ มันก็คงไม่ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะมีอาชีพนี้ต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นข้อสงสัย
เพราะผู้ปกครองคนอื่นเคยร้องเรียนพฤติกรรมหื่นกามของครูไปเมื่อห้าปีก่อน
แต่เรื่องกลับถูกส่งกลับมาที่เขตคลองเตยเมื่อพฤษภาคมปีนี้
อ้างเหตุให้สอบสวนใหม่เพราะพฤติกรรมไม่ชัดเจน
แต่ ห้า ปีที่ผ่านมาหน่วยงานต้นสังกัดทำอะไรอยู่
จึงทำให้ครูหื่นกรามไม่หลาบจำ
ยังกลับมาสร้างตราบาปให้กับเด็กได้ถึงเพียงนี้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน